ลงใต้ไปที่ปัตตานีครับคุณผู้ชมครับ

คนร้ายสองคนแต่งกายเป็นหญิงชาวมุสลิมนะครับ
แล้วก็ขี่รถมาประกบแล้วก็ยิงใส่ท่านรองสารวัตร
ร่างพลุนทีเดียวท่านเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ขโมยอาวุธประจำกายไปด้วย

ไปดูนาทีที่เกิดเหตุกันครับ

แต่ก็พอจะคาดเดาเหตุการณ์ได้
เป็นนาทีที่ร้อยตำรวจโทวีรศักดิ์สารพรนะครับ

ตำแหน่งรองสารวัตรปราบรามสพโคกโพ
ขี่รถจักรยายนต์ออกจากบ้านพัก

ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตร
จังหวะนั้นมีคนร้ายสองคนแต่งกายในชุดหญิงมุสลิม

พอได้ระยะคนซ้อนท้ายยืนขึ้นแล้วใช้ปืนกราดยิงที่หมวดวิรสักทันที

ตัวหมวดวีรศักดิ์เนี่ยกระเด็นฟุบลงกับพื้น
คนร้ายรีบลงไปเจาะยิงซ้ำอีกซ้ำอีกหลายนัดจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
แล้วก็ขโมยปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดของผู้ตายไป
ขึ้นซ้อนรถพากันเร่งเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
เหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองตรงข้ามโรงพยาบาลโคกโพบนถนน
สายนาเกตโคกโพหมู่สามบ้านมะกรูดตำบลมะกรูดอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจเข้าตรวจสอบพบชาวบ้านจำนวนมากมุงดูอยู่
กั้นเชือกแล้วก็ปิดกั้นเส้นทางชั่วคราว
จากการตรวจสอบเพราะว่าหมวดวีรศักดิ์เสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์
ในสภาพถูกยิงคุณผู้ชมดูสิครับว่ายิงเยอะขนาดไหน
ปืน เอ็ม สิบหก กับ เก้า มิลลิเมตรนะฮะเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ
กว่าสิบนัดจนร่างพลุนล่ะครับในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก
สิบปลอกและเก้ามิลลิเมตรอีกสองปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ในตำรวจเอ่ยทหารระดับสูงเอ่ยในพื้นที่สั่งการเลย
ให้กระจายกำลังนะครับปิดล้อมบริเวณที่เกิดเหตุ
ทันทีในรัศมีห้าร้อยเมตรและประสานไปยังจุดตรวจสกัดทุกแห่งนะครับ
ให้ตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยรถทุกคันที่เข้าออก
แต่ยังไร้วี่แววของคนร้ายคาดว่าวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับ
และมีความชำนาญพื้นที่จึงหลุดรอดหูรอดตาไปทั้งที่เนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามแล้วอย่างยิ่งยวดนะครับในการตรวจตราอย่างเข้มข้น เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนะครับ
ฝีมือกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่
ที่พยายามตอบโต้เพื่อสร้างสถานการณ์
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับมีการสั่งนะครับ
แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยในคดีความมั่นคง
ในพื้นที่อำเภอโคกโพจำนวนหนึ่งรายครับ